ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้มาดูเรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้งกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นปัญหาได้หรือเปล่า
ตุลาคมที่ผ่านมานับจนถึงวันนี้เนี่ย

เรื่องนี้เกิดจากอะไรมีสาเหตุอะไรเป็นปัจจัยสำคัญหรือเปล่า

กลายเป็นเรื่องแปลกแต่จริง
อย่างที่คุณมิ้นเกริ่นไว้นะครับ
คือเขาเปิดรับสมัคร
ผู้ที่จะได้รับการสัญหาเป็นกรกตชุดใหม่
เปิดมาแล้วสิบสี่วันครับ
ไม่มีใครไปสมัครแม้แต่รายเดียว
เจ้าหน้าที่ก็ไปตั้งโต๊ะคอยทุกวัน

เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
พอวันแรกของการเปิดรับสมัคร
สัญหาผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ย
ส่วนใหญ่วันแรกจะไปกันพลึบเลย
แล้ววันหลังก็ค่อยเหลือน้อยลงน้อยลงจนกระทั่ง

ฉะนั้นวันสองวันแรกนี่จะพลึบ

ไม่มีใครไปสมัครแม้แต่รายเดียว
เออ มันเกิดอะไรขึ้น
บางคนบอกว่าเขาคงดูเชิงกันอยู่มั้ง
คนที่จะไปสมัครก็รอดูซิว่า
มีบิ๊กเนมคนที่

เหนือกว่าเราไปสมัครกันเยอะ

มีคุณสมบัติครบถ้วนกว่าเรา

เราก็ไม่ต้องไปก็ดูเชิงไว้ก่อน
แต่ว่ามันดูเชิงอะไรกันตั้งสิบสี่วัน

นี่ก็เป็นเรื่องแปลก
ทีนี้อ้าวแล้วจะยังไงล่ะ
เอาล่ะในวันสุดท้ายหรือวันสุดท้าย
ใกล้วันสุดท้ายก็อาจจะไป
เพราะว่าในโครงสร้างการสัญหาเนี่ย
สัญหาทั่วไปเนี่ยห้าคน
สาร ดีกาส่งมาสองคน
คัดเลือกและส่งมาสองคนก็เป็นเจ็ด
ฉะนั้นเรื่องนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงต่อ

เอาลองไปฟังความคิดเห็นของ
คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หน่อยครับว่า

คนแรกก็คือคุณสดศรีสัตยธรรมครับ
ดูดูคุณสดศรีหน่อยนะ
คุณสดศรีสัตยธรรมเนี่ย
คุณสดศรีสัตยธรรมบอกว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าวิตกมาก
เพราะว่าทำไมคนมาสมัครจำนวนกันน้อย
เหตุผลหนึ่งคนไม่มาสมัคร
อาจจะคิดว่าเขา วางตัวคนอื่นไว้อยู่แล้ว
ก็เลยไม่อยากจะไปสมัคร
ส่วนคุณสมบัติที่หลายฝ่ายมองว่า
ตั้งคุณสมบัติไว้สูงเกินไปนั้น
คุณสดศรีบอกว่าดูแล้วไม่สูงมากหรอก

คุณสมบัติตามที่กำหนดไว้อยู่แล้ว ฉะนั้นจึงเชื่อว่า มีผู้ที่เกษียณแล้ว
และมีคุณสมบัติครบจะสนใจมาทำหน้าที่กรกต.
แต่ก็ต้องยอมรับว่าการเป็นกรกตนั่นเสี่ยงเพราะต้องยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
จะเห็นได้จากกรกตชุดที่ผ่านมาที่มีการฟ้องร้องค้างคากันอยู่
เออ ทีนี้ อาจารย์สดศรีก็บอกว่านี่ ตอนนี้เขาเริ่มพูดถึงการทาบทามกันแล้ว
ซึ่งการทาบทามนั้นก็เหมือนการบุ๊กตัวคนเอาไว้แล้วว่าจะเอาใคร อ่า
แล้วถือเป็นที่เสี่ยงพอสมควรคนที่ถูกทาบทามอาจจะรู้สึกว่า
ไม่ได้รับความไว้วางใจจากหลายฝ่าย คืออย่างนี้ครับ
กฎหมายเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเขาก็ไม่รู้เขารู้เรื่องหน้าหรือยังไง
หรือยังเขาคิดยังไง ในกรณีไม่มีคนไปสมัครเนี่ย
เขาให้คณะกรรมการสัญหาเนี่ยไปทาบทาม บุคคล
ที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นกรกตได้ไปไปทาบทามคน
แต่ว่าคนที่ไปทาบทามนั่นก็ไม่ใช่ว่าจะไปเอาใครมาก็ได้นะ

ต้องเห็นด้วยเจ้าตัวต้องต้องยอมว่างั้นเถอะ
อันที่สองก็คือมีคุณสมบัติครบ มีคุณสมบัติครบ
ตามที่พระราชบัญญัติกรกตกำหนด ก็คือมีความเป็นกลางอย่าง
ประจักษ์อะไรทำนองเนี้ย อาจารย์สดศรีบอกว่า
ฉะนั้นการที่กรกตมาจากการทาบทามเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง
ด้วยการทำงานอย่างตรงไปตรงมาเป็นกลาง ซึ่งการเป็นกกตเจ็ดปีนั้นต้องถามว่า
ได้อะไรขึ้นมาบ้าง คงมีแต่เรื่องเดือดร้อนและเรื่องฟ้องร้องกัน
ตนมองว่ากกตเหมือนอยู่ในพงหนามภูมิคุ้มกันไม่มีเลยนี่
เหตุผลอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าเหตุผลอย่างนี้ก็น่าคิด
ทีนี้สุดท้ายอาจารย์สดศรีบอกว่าที่สำคัญคือ
ต้องทำให้เห็นว่าไม่มีการล็อกตัวเอาไว้เพื่อให้คนที่เขาอยากสมัคร
มีความกล้าสมัครโดยการทาบทำนั้นขอให้เป็นทางเลือก
การทาบทามเป็นทางเลือกสุดท้าย อันนี้ก็สรุปว่า
คนเขากลัวหวยล็อกไงไปสมัครก็เป็นตัวประกอบเขา
เขาล็อกกันไว้แล้วมั้งอันนี้ความเชื่อความความคิดของคนนะ
ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ อาจารย์ชูศักดิ์สิรินินเนี่ย
ชูศักดิ์สิรินินประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทย
สงสัยว่าเข้าใจว่าอาจจะมีเหตุปัจจัยหลายอย่าง
โดยเฉพาะสถานการณ์การเมืองก่อนรัฐประหาร ซึ่งกกตเป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในวังวนของความขัดแย้งในการจัดการเลือกตั้ง
แล้วก็นำไปสู่การล้มการเลือกตั้งแล้วก็เกิดรัฐประหารขึ้น
ฉะนั้นอาจารย์ชูศักดิ์บอกว่านับตั้งแต่เกิดรัฐประหารเนี่ย
ความขัดแย้งทางการเมืองก็ยังมีมาตลอดไม่แตกต่างจากเดิม
และมีคู่ขัดแย้งเพิ่มขึ้นคือคสช.กับฝ่ายการเมือง
ฉะนั้นโดยเหตุนี้ผู้ที่อยากเป็นกรกตคงคิดหนัก
เพราะว่าการเลือกตั้งภายใต้เงื่อนไขและบรรยากาศดังกล่าวเนี่ย
ทำให้การทำหน้าที่ของตัวเองมีความยุ่งยาก ไม่เป็นอิสระ
จึงไม่มีคนอยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้ง
ถ้าทางเลือกที่ดีกว่าก็คงไม่อยากหาเรื่องใส่ตัว
เออ ทีนี้ อาจารย์เจิมศักดิ์อาจารย์อาจารย์ชูศักดิ์บอกต่อ
ขณะที่รัฐมนูลเปิดช่องให้กรรมการสัญหาทาบทามคนมาเป็นกกตได้อย่างที่ว่าเนี่ย
ก็อาจจะไม่พ้นข้อคลหาว่าเลือกคนของรัฐบาลเข้ามาอยู่ดี
คนจำนวนมากก็อาจจะเข้าใจเช่นนั้นเพราะสถานการณ์ขณะนี้
ซึ่งมีผู้สนับสนุนหัวหน้าคอสชและคนของคอสชเป็นนายกต่ออีกสมัยหนึ่ง
ทำให้เข้าใจได้ว่า ผู้นำคอสชและคนของคอสชจะเข้าสู่การเมือง
ไม่ว่าในนามนายกคนนอกและผู้สมัครสว
ดังนั้นบุคคลที่จะมาทำหน้าที่กรกต จึงมีความสำคัญมาก
เมื่อขณะนี้คอสชควบคุมอำนาจไว้ได้ทั้งหมด
จึงเข้าใจได้ว่ากกตที่จะได้รับการสรรหามาต้องเป็นบุคคลที่คสชเห็นชอบด้วย
ฉะนั้น อาจารย์ชูศักดิ์บอกว่าน่าห่วงว่าเรื่องนี้จะเป็นอุปสรรคไปถึงการเลือกตั้งในวันหน้า
เนื่องจากมีการวางกลไกการใช้อำนาจของกรกตที่แตกต่างจากเดิม
โดยเฉพาะการเพิกถอนหรือระงับสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครไว้ชั่วคราวหนึ่งปี
หรือการให้กรกตคนเดียวมีอำนาจสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ได้เนี่ย
นี่ความเห็นของอาจารย์ชูศักดิ์
ทีนี้ก็เอาสักสองตัวอย่างนี้ก็พอเพื่อให้เห็นว่า อดีตกกต กับฝ่ายการเมืองคิดยังไง
มาถึงวันนี้ ฟังจากสองท่านนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมคงพอเห็นภาพนะครับว่า
เขากลัวหวยล็อก สอง ความขัดแย้งทางการเมืองทุกวันนี้
แล้วคอสชก็อาจจะสืบทอดอำนาจหรือเปล่า
คนที่จะมาทำหน้าที่กรกตจะมีความยุ่งยากใจ
ปัญหาเยอะถูกฟ้องร้องมันก็มีมามากคราวที่แล้ว
ภูมิคุ้มกันก็น้อย สองไปคิดว่าเขาล็อกตัวกันไว้แล้วหรือเปล่า
เราไปสมัครก็เป็นตัวประกอบ

นำมาสู่ว่าผ่านไปสิบสี่วัน

สมัครแล้วไม่ขาดคุณสมบัติ

จริงอยู่คนที่จะไปทาบทามนั้นเนี่ย

แต่ถึงเวลานั้นเชื่อเถอะ ก็จะมีความแคลงใจว่าถ้ากกตที่มาจากการทาบทาม
ก็คือต้องสนองตอบผู้ที่มีอำนาจ
ฝ่ายการเมืองก็ยิ่งขาดความไว้วางใจเข้าไปอีก
แล้วยิ่งกรกตมีอำนาจมากสั่งระงับเรื่องให้หยุดการเลือกตั้งไว้ก่อน
เห็นเบอร์นี้คนผู้สมัครคนนี้ ท่าทางไม่ชอบมาพากลสั่งระงับไว้ก่อน

การเมืองวันหน้าช่วงของการเลือกตั้งมันจะยุ่ง
อย่าลืมนะครับว่าในการปฏิรูปประเทศเนี่ย
การปฏิรูปการเมืองสำคัญที่สุด
เพราะถ้าการเมืองดีทุกอย่างดี
ถ้าการเมืองแย่ทุกอย่างแย่หมด
ฉะนั้นในโจทย์ของการปฏิรูปการเมืองเนี่ย

หนึ่ง ทำยังไงจะคัดกรองเอาคนดีเข้ามาอยู่ในวงการเมือง

โจทย์ไว้อย่างนี้ก็ไปให้ความสำคัญ

เพราะกรกตเป็นต้นทางของการคัดกรองคนเข้ามาสู่การเมือง

กฎหมายปปชก็เข้ม
ในการที่จะลงโทษจัดการกับคนที่

กรกตมีหน้าที่คัดกรองคน
อย่าให้คนทุจริตเข้ามาในวงการเมือง
อย่าให้คนซื้อเสียงเข้ามาในวงการเมือง
เห็นท่าไม่ดีเอาเลยมีอำนาจ

อย่าให้อย่าให้มีการเลือกตั้ง
เบอร์นี้ถอนออกไปก่อนได้ว่างั้นเถอะ

ยังมีพฤติกรรมทุจริต

ปปชใหม่ตามกฎหมายใหม่เนี่ย

ปปชลงโทษทีหลัง
เป้าหมายของการที่จะปฏิรูปการเมือง

คนที่จะมาสมัครกรกต.

ท่านผู้ชมคิดว่าแปลกไหมล่ะครับ

สำหรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นขณะคณะกรรมการยังหาไม่ได้สักคนเดียว ตอนเนี้ย อืม ก็นั่นน่ะสิมันแปลกไหมล่ะแต่ ก่อนเนี่ยวันแรกได้ไปพรึบนะ คุณก๊อฟและคุณมิ้นนะวันแรกไปพรึบนะ ครับ
วันที่สองไปน้อยหน่อย วันสุดท้ายก็จะโผล่ไปสักคนสองคน นี่ผ่านมาสิบสี่วันแล้วอะ ไม่มีสักคนเดียวอะ ตัวประกอบก็ไม่มีของจริงก็ไม่มี big name ก็ไม่มี big ไม่ name ก็ไม่ ไม่มี สักคนไม่มีเลย
มี ก็มันคืออะไรขึ้นล่ะ คือเงียบมาก

รับสมัครองค์กรอิสระอื่นขึ้นมา

คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคือหลายคนก็รอคอยนะ

บางทีเขาอาจจะมาในช่วงเวลาใกล้สุดท้าย
เตรียมตัวอยู่ก็เป็นไปได้เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อ จับตาดูกันต่อไป